อนนมเหรอคะ เนอร์เซอรี่ก็เด็กไป

สายตายาวนะคะ
ตานี่เปลี่ยนตามอายุได้ด้วยนะคะ

ไม่เหลือความศรัทธาแล้วเลย
สิ้นนานแล้วจริงด้วย นี่

คุณลืมไม้เท้าไม้เท้าสามงาม
ด้วยไม่ใช่ไม้สามงามนะไม้เท้า
ลูกเสือเขาไม่จับมือควาย
มันไม่มีสาม

เหมาะกับคุณชนะที่สุด ใช่
น่ารักมากเลยวันนี้คุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยกับเราเยอะมากนะคะ ค่ะ

เขาทำอาหารได้อย่างร้อนแรงจริง
เหรอลีลาแบบไม่ธรรมดาเหรอ?
นี่มันกระเชฟกระทะเหล็กชัดเลยนะ

โอ้โหคุณพี่นี่คือผัดผักไฟแดงของแท้

ขนตาคุณพี่เขายังอยู่ไหมคะ
ผมก็ไปด้วย ไม่ได้แต่ ขนตาโอ้โฮเกรียนเลยค่ะ
โอ้โหถ้าจะไฟแรงขนาดนี้ผมว่านี่มันผักปุ้งเผาบ้านชัด
โหตายแล้ว

คือบางทีนะการทำผักบุ้งไฟแดงก็ต้องทำกันแบบนี้คือ ไฟแบบ
คือต้องตั้งกระทะนานแต่เนี่ยคงจะนานไป

ตั้งแต่เมื่อวานดิฉันว่า

แต่ทั้งนี้มันก็อันตรายอยู่นะคุณผู้ชมนะ

โอ้โหเห็นแล้วบอกเลยนะกลัวเป็นเกาะ

เขาเป็นห่วงเขากลัวเขากลัวบ้านไฟไหม้

เอาคุณผู้ชมมีเพลงให้นะ
แต่ว่าเป็นเพลงอะไรลองเดากันดู
โอ้โห

เดี๋ยวผมร้องเพลงที่ตอนสมัยผมเป็นลูกเสือดีกว่า

เมื่อเรามีไฟไฟไฟ

คือเห็นแบบนี้แล้วคุณชนะแทบจะวิ่งจับมือเพื่อนไปเป็นวงกลม เอาก็เหมือนเรามีไฟ

แดง ลุกขึ้นแบบว่าชุกโชนมากเลยไฟนะโอ้โห สุดยอดจริงๆ

ทุกวันนี้พี่ขนาดคนนี้คิ้วเหลืออยู่ข้างเดียว
ใช่หนวดไม่มีนะไม่ได้โกนนะไฟไหม้